เพราะว่าที่จังหวัดระนองคุณผู้ชมครับฝนตกหนักมาสองสามวันติดต่อกันแล้ว
คราวนี้น้ำท่วมดิน้ำท่วมสูงหลายพื้นที่บ้านเรือนของประชาชนนะครับ
เสียหายดูสิครับจากภาพมุมสูงระนองครับคุณผู้ชม
หลังจากสองวันก่อนหน้านี้นะครับฝนตกติดต่อกันทั้งกลางวันกลางคืนเลย
น้ำมันสะสมสิครับคุณผู้ชมสะสมสะสมทำให้น้ำในคลองทุกสาย
ในพื้นที่ตัวเมืองระนองนะครับเต็มแบบนี้เลย
มาแรงด้วยนะคะคุณผู้ชม โดยเฉพาะช่วงเช้าวันนี้ครับคุณผู้ชม
เกิดเหตุน้ำท่วมนะครับในหลายพื้นที่
เนื่องจากปริมาณน้ำฝนมากและไม่สามารถที่จะระบายน้ำลงนะฮะ
ท่อได้ทันนะครับหลายแห่งน้ำล้นท่อน่ะ
เนื่องจากมันลงคลองไม่ทันจริงจริงคุณผู้ชมถนนหลายสายนะครับ
สายหลักสายรองโอ้โห นี่ถนนถนนถนนหลักเลยค่ะนี่นะคะครับ
คือดูไม่รู้แล้วเมื่อกี้ตรงไหนถนนตรงไหนตรงไหนพื้นที่ที่เป็นคลองนะครับ
โอ้โหการจราจรติดขัดครับติดขัดถนนสายรองบางสาย
เจ้าหน้าที่ต้องปิดถนนชั่วคราวก่อนเพราะรถไปไม่ได้
รถไปไม่ได้ครับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายออกช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน
เรื่องการจราจรนะครับแล้วก็เรื่องของบ้านที่ถูกน้ำท่วมด้วย
ชาวบ้านเป็นร้อยครอบครัวคุณผู้ชมชาวบ้านเป็นร้อยครอบครัว
ที่อยู่ในพื้นที่ต่ำในซอยต่างได้รับผลกระทบนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอเมืองระนอง มีน้ำท่วมหลายจุดในพื้นที่ชั้นในของตัวเมืองครับ
ถนนสายหลักเพชรเกษมถนนสายรองในพื้นที่ชั้นใน
บ้านเรือนประชาชนสถานที่ราชการได้รับความเดือดร้อนครับ
ชาวบ้านที่ได้รับความเสียหายเล่าบอกว่าฝนติดต่อกันมา สองสาม วันแล้ว
คุณนักข่าวดูสิในบ้านฉัน เนี่ยฮะเกือบถึงขอบหน้าต่าง นะครับ
ช่วงเช้านะครับปริมาณน้ำได้ไหลทะลักเข้าบ้านอย่างรวดเร็ว
ไม่สามารถขนย้ายเข้าของอะไรได้ทันน้ำในบ้านสูงถึงเจ็ดสิบ
ขออภัยฮะหกสิบเซนติเมตรแต่ขณะนี้นะครับ
น้ำในบ้านพอจะลงบ้างแล้วแต่ฝนยังตกไง ค่ะอืม
ฝนยังตกข้าวของเครื่องใช้นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายหมด
รถยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านตอนนี้สตาร์ทไม่ติดแล้วครับ โอ้นี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่นะครับหรือหน่วยงานใดนะครับ
ขอให้ไปช่วยเหลือชาวบ้านเป็นการด่วนครับชาวบ้านบอกมาฮะ
นี่ค่ะท่วมครึ่งคันรถนะคะครึ่งหน้าแข้งได้เลย
นี่คือสภาพของเมืองระนองในวันนี้นะคะก็ส่งใจไปช่วยพี่น้องชาวระนองค่ะ
ฝนยังตกอยู่เลยนะคะ แล้วก็ยังมีรายงานบอกว่าวันนี้เนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็ยังต้องระวังเพราะว่าฝนจะตกหนักกว่าเมื่อวาน
แล้วก็จะตกทั้งวันน้ำท่วมฉับพลันยังต้องเตรียมตัวรับมือนะคะ
แล้วก็พื้นที่ริมทะเลก็ระวังคลื่นสูงซัดฝั่งด้วยค่ะ